สำหรับนักโทษที่แหกจากเรือนจำนะฮะ
เพราะว่านักโทษสองรายอยู่ที่เรือนนอน
ในเรือนจำจังหวัดกระบี่ปรากฏว่าไม่รู้เอาอุปกรณ์อะไร
ซี่ลูกลงหน้าต่างออกมุดตัวออกไป
หลังจากนั้นก็ไปลอดรั้วลวดหนาม
แล้วก็เอาผ้าห่มจากเรือนนอนเหวี่ยงขึ้นไปบนกำแพงสูง
แล้วก็ปีนปีนขึ้นกำแพงแล้วก็ออกไปข้างนอกจนได้นะฮะ
เหตุการณ์น่าจะเกิดขึ้นสักประมาณตีสามถึงหกโมงเช้า
คือเจ้าหน้าที่กำลังคาดการณ์อยู่ว่าก่อเหตุตอนไหนนะครับ
แต่สองนักโทษออกไปพร้อมกับโซ่ตรวนเลยนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจสภเมืองกระบี่เนี่ยวุ่นเลยในการตามจับกลุ่มตัวนะครับ
ก็อย่างที่บอกไปพบร่องรอยการหลบหนีบริเวณกำแพงด้านหลังเรือนนอนชาย
มีผ้าห่มนักโทษสามผืนมัดต่อกันพาดอยู่บนกำแพง
นักโทษชายทั้งสองรายที่หลบหนีออกไป
ก็คือนักโทษชายอานนท์เดนมาร์ทอายุ สามสิบสอง ปี
อยู่บ้านเล็กที่ ห้าสิบหก ตำบลกันตังใต้อำเภอกันตังจังหวัดตรัง
ก็ถูกจับจากเรื่องของคดียาเสพติดนี่แหละครับ
แล้วก็อีกคนนึงก็คือนักโทษชายมณฑลขันสมานอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ก็อยู่บ้านเล็กที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ด หมู่ สี่ ตำบลเขาเขนอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่

คือนักโทษชายอานนท์นั่นถูกจับคดียาเสพติดเหมือนกัน
ในท้องที่สพอ่าวนางจังหวัดกระบี่
คือมีประวัติทั้งคู่เกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ

ผู้คุมเรือนจำได้เดินไปตรวจสอบที่เรือนนอนของนักโทษ
ปรากฏว่าทั้งสองคนหายไปจากเรือนนอน
โดยที่น่าจะมีโซ่ตรวนติดอยู่
ตรวจสอบภายในเรือนนอนพบซี่ลูกกรงบริเวณหน้าต่าง

ตรงนี้แหละใช้อุปกรณ์อะไรในการตัดนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตามกันต่อนะครับว่าเอาอุปกรณ์เข้าไปได้อย่างไร

จากนั้นเขาก็แหวกแนวลวดหนามหลังเรือนนอนออกไป
ใช้ผ้าห่มสามผืนมัดต่อกันพาดบนกำแพงสูง

ตำรวจกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงรวมถึงบขศ.
ซึ่งคาดว่าทั้งสองรายใช้เป็นเส้นทางหลบหนี
รวมทั้งตรวจสอบบริเวณรอบเรือนจำในรัศมีห้าร้อยเมตร
คือเมื่อเช้าวางแผนไว้แบบนี้ ห้าร้อย เมตร
แต่ตอนนี้วางแผนใหม่แล้วคุณ
ขยายรัศมีออกไปโอ้ข้ามตำบลข้ามอำเภอข้ามจังหวัดแล้วนะฮะ
เพื่อที่จะดูว่านักโทษทั้งสองคนหลบหนีเส้นทางไหน
หรือว่าถ้าไปพบเจอว่ามีการถอดโซ่ตรวนทิ้งไว้จุดไหน
ขณะเดียวกันได้เตรียมสอบประวัติผู้เข้าเยี่ยมนักโทษทั้งสองราย
ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมา
ว่ามีใครที่เข้าเยี่ยม
แล้วก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือนักโทษในการหลบหนีด้วยนะครับ
โดยนายอานนท์นักโทษคนที่หลบหนีออกไปคนหนึ่ง
คือถูกจับกลุ่มล่าสุดในคดีค้ายาเสพติด
เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปประวัติของทั้งสองคน
ก็ถูกจับในคดีค้ายาเสพติด

คุณสืบสกุลช่วงสิบเอ็ดโมงที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่นะครับภูมิกับการสพเมืองกระบี่
พันธ์ตำรวจโททวีศักดิ์ยองเขนะฮะ
พร้อมด้วยชุดสืบสวนก็เข้าตรวจสอบกล้องวง
จรปิดรอบบริเวณเรือนจำนะฮะ
พบภาพแล้วนะฮะนี่ ภาพช่วงที่นักโทษสองคนเนี่ย ค่ะ
กำลังปีนลงมาจากกำแพงเรือนจำ
นี่นี่นี่ ไต่ลงมาแบบนี้เลยเพราะว่าใช้ผ้าห่มผูกกันสามผืน
โยงพาดกำแพงและทั้งสองคนก็
ปีนลงมา ปีนลงมาแบบนี้ไต่ลงมาแบบนี้
แต่เท่าที่ดูนี่เหมือนกับสวมแบบกางเกงชั้นในตัวเดียวเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ใช่ฮะคือสวมเกงชั้นในตัวเดียวเลย
จากนั้นทั้งคู่เดินออกไปทางด้านข้างของกำแพงเรือนจำ
ก่อนที่จะต้องไปปีนอีกกำแพงหนึ่ง
เป็นกำแพงด้านหน้าเพื่อจะออกสู่ถนนใหญ่นะฮะ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบบริเวณด้านหลังกำแพง
จุดที่นักโทษปีนหลบหนีเนี่ยยังพบผ้าห่มนะ
ห่มสีน้ำเงินที่นักโทษใช้ผูกกัน
แล้วก็พาดขึ้นไปบนกำแพงเพื่อเป็นการหลบหนีนะครับ
ตอนนี้ชุดสืบสวนกระจายกำลังลงพื้นที่
ติดตามเส้นทางที่คาดว่าจะใช้ในการหลบหนีนะฮะ
สอบถามจากพบเรือนจำกระบี่
พบเรือนจำกระบี่คือนายนรงหนูคง

ช่วงเวลาที่สันนิษฐานว่านักโทษจะหลบหนี
ก็คือประมาณสักตีหนึ่งครึ่งถึงตีหนึ่งสี่สิบห้า

ค่ะ เพราะว่าตอนแรกออกมาบอกว่าน่าจะเป็นประมาณตีสามถึงหกโมงเช้า ครับ
น่าจะเป็นว่าตีสามคือผู้คุมไปตรวจสอบเรือนนอน

แต่เหตุการณ์การหลบหนีน่าจะเกิดขึ้นตั้งแต่ตีหนึ่งครึ่งถึงตีหนึ่ง
โดยนักโทษอาศัยช่วงที่เจ้าหน้าที่พัศดีเรือนจำสับเปลี่ยนเวรยาม
อาจจะทำให้หลุดรอดสายตาของผู้คุม
ใช้เวลาในการหลบหนีไม่เกินสิบนาที
แต่ทีนี้เวลาในการเตรียมการน่าจะเตรียมการกันมานาน
โดยเฉพาะอุปกรณ์ในการตัดซี่กรงของหน้าต่างอะไรพวกนี้นะฮะ

ตำรวจท้องที่อำเภอปลายพญาและจังหวัดตรังแล้วนะฮะ
เพื่อเฝ้าติดตามโดยเฉพาะบ้านเกิด
ภูมิลำเนาของนักโทษทั้งสองคน
รวมถึงตรวจสอบเครือข่ายยาเสพติดด้วย
เพราะนักโทษทั้งสองคนก็ติดคุกติดตาราง
ในกรณีของค้ายาเสพติด
ไม่รู้ว่าเครือข่ายจะมาช่วยหลบหนีหรือเปล่านะฮะ
หรือว่ามีการนัดหมายมารับตัวนักโทษหลบหนีไปหรือไม่นะครับ